ทุกผู้ชมครับช่วงนี้ก็หน้าร้อนหน้าแรงนะครับ
ซึ่งกรมอุตุบอกว่าหน้าร้อนนี้ของไทยเนี่ยน่าจะยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ
แต่ทีนี้ชาวสวนชาวไร่เนี่ยนะฮะเกษตรกรเนี่ย
เขาก็จะเตรียมพื้นที่กันไว้รอฝนจะมานะครับ
หลายคนก็ใช้วิธีการก็คือเผานะเศษข้าวเศษอะไรซอสอะไร
ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเผาหมดมันเร็วดีประมาณอย่างนั้นนะครับ
ก็เตือนกันอยู่ตลอดมลพิษเนี่ยสำคัญนะฮะ
แล้วบางทีมันลามแล้วมันคุมไม่อยู่ ปรากฏว่าวันนี้มีสองที่ที่ชัยภูมินะฮะ
ชาวสวนชาวไร่ใช้วิธีการเผาเหมือนกันแล้วเสียชีวิตทั้งสองที่
นอกจากมลพิษแล้วนะครับแล้วผิดกฎหมายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
หนีกันออกมาไม่ทันเนี่ยตายนะฮะ เอาชัยภูมิก่อนนะครับ
มีไฟไหม้ทุ่งนากว่าร้อยไร่ที่บ้านโคกมั่งงอยตำบลโคกมั่งงอย
อำเภอคอนสวรรค์นะฮะในท้องที่ของสพคอนสวรรค์นะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งนะครับทางรถดับเพลิงนะ
อบตแล้วก็ตำรวจต้องไประงับเพลิงกันนะครับ
พอคุมเพลิงได้พบผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอก
อยู่กลางทุ่งนาหนึ่งศพนะฮะคือสภาพนี่คือนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวนะฮะ
ร่องรอยไฟไหม้ตามร่างกายเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ
ชื่อนายอ่อนสานามสกุลกองศรีอายุแปดสิบ แปดสิบเอ็ดปีแล้วเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุในอ่อนสามาจุดไฟ
เผาต่อสั่งข้าวในที่นาของตัวเองพอจุดแล้วทีนี้
คุมไฟไม่อยู่นะฮะลมมันแรงด้วยตอนนั้น
เปลวไฟเนี่ยลามไปติดย่าแห้งที่ชาวบ้านเขาก็กองเอาไว้เลี้ยงควายในที่นาด้วยนะครับ
ทีนี้ไปเลยฮะยาวเลยฮะเป็นร้อยไล่เลยนะครับ
ชาวบ้านคนอื่นเขาก็ช่วยกันนะ แยกย้ายกันนะฮะ
ในการดับไฟจนรถดับเพลิงมาฉีดน้ำจนเพลิงเนี่ยสงบ
แล้วก็พบว่านายทองสาคนที่จุดไฟเผา ต่อสั่งข้าวในที่นาตัวเองคนแรกเลย

นายกอบตโคกมะงอยบอกว่าที่ผ่านมาประชาสมพันธ์ให้กับชาวบ้าน
ทราบตลอดว่าห้ามจุดไฟเผาต่อสั่งข้าวเพราะมันผิดกฎหมายแล้วสร้างมลพิษทางอากาศ
แต่ชาวบ้านก็ไม่เชื่อนะฮะ
แล้วก็ลุกลามไปที่นาคนอื่นด้วย
ส่วนที่โคราชนะครับ ในท้องที่ของสพคอนบุรี
วันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่า
มีผู้ถูกไฟคลอกเสียชีวิตในไร่อ้อยท้ายหมู่บ้าน
ตรงนี้ครับนี่เป็นไร่อ้อยนะฮะหมู่บ้านสะว่านพญาตำบลสะว่านพญาอำเภอคอนบุรี
นครราชศรีมาเป็นไร่อ้อยที่ถูกไฟเผาเสียหายไปประมาณห้าไร่
แล้วผู้ที่เสียชีวิตอยู่คือนายสงวนเวชยันอายุแปดสิบสามปีแล้ว
เป็นอดีตกำนันของตำบลสะว่านพญาเสียชีวิตริมไร่อ้อย
ถูกไฟไหม้จนแบบร่างกายเนี่ยแห้งเกรียมไปหมดไหม้เกรียมไปหมดนะครับ
ชาวบ้านกับญาติพี่น้องบอกว่าเมื่อช่วงสายนะครับ นายสงวนนะ
ก็ออกจากบ้านมาบอกว่าจะมาเผาเศษใบอ้อยในไร่ของตัวเอง
คาดว่าตอนที่เผาเศษใบอ้อยเนี่ยไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็ว
จนเข้าไปถึงไร่อ้อยเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงด้วย คงจะพยายามไปดับไฟนะฮะ
แล้วก็เอาไม่อยู่นะฮะทั้งถูกไฟคลอกแล้วก็สูดควันไฟเข้าไปจนหมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุนี่ฮะโอ้โห ญาติญาติบอกว่า
ก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายอะนะเพราะว่าผู้ตายเองก่อนออกมาก็บอกเองว่า
จะมาเผาใบอ้อยในไร่ เตือนเอาไว้เลยนะฮะบาง คนคิดว่านิดเดียว อืม ค่ะ
พอลมมันแรงแล้วมันลามเนี่ยพยายามไปไปไล่ดับเอาไม่อยู่ก็เสียชีวิต ครับ นะคะ